บอกเลยนะเหล่าบรรดาพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยบางทีเขาก็ทำงานมาหนัก
แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขานั้นรู้สึกดีได้คือการคลายเครียด

ไม่รู้ว่านิวจิ๋วจะดีใจดีไหม
นิวจิ๋วอาจจะต้องปรบมือให้
เพราะว่าพี่เขาโคเวอร์ได้แบบปากตรงมาก
คุณผู้ชมน้องใบตอง

คนหลังเนี่ยมีคำถามที่ฉันอยากถามมาก โดนตัวไหนมา ถามว่า
เขาเป็นคนมีของ มีของแน่นอน มีของมาก แน่นอน
คนหลังเนี่ยมีของ เจอด่านเนี่ยตำรวจก็ขอตรวจคนแรกอะ ของดีใช่ไหม
ไม่สิก็มีของมีความสามารถพิเศษมีของดีติดตัวอยู่
คือความสามารถแบบนี้มันเอามาใช้ผ่อนคลายคลายเครียดได้คนเห็นคนก็มีรอยยิ้ม
ช่วงที่หลายคนเครียดกันอยู่แบบนี้ ครับผม